พูดกันมากเลยครับเรื่องที่คุณวีระสมความคิด
เลขาธิการเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน
บอกกับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาในรายการนี้
ว่าไปตามสำนวนคดีของคุณทวีไกรคุปที่สนสวนพึ่ง
ผู้กองที่เป็นเจ้าของคดี บอกว่า
มีคนมา รับสำนวนคดีไปแล้ว สั่งมาโดยวาจา
คุณวีระบอกต่อว่าหลังจากนั้นก็มาตามในส่วนกลาง
ตามไปหลายจุดครับ ตามทางโทรศัพท์ถามไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่ได้เรื่อง
ก็งงว่าเอ๊ะ สำนวนไปอยู่ที่ไหนยังไง
พอรายการออกนี้ออกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

ภาควิจารณ์กันเยอะล่าสุด
ตำรวจพตศ บอกว่าไม่ได้หายไปไหนครับ
คล้ายกับว่าคุณวีระเนี่ยตามไปไม่ถูกที่

อ้าวเรื่องนี้เราจะย้อนกลับไป
สนทนากับคุณวีระสมความคิดอีกทีหนึ่ง

ตกลงตกลงล่าสุดเป็นยังไงครับ
เนี่ยผมเพิ่งเสร็จนะฮะ
ออกมาจากห้องประชุมกรรมธิการ
ปปชสภาผู้แทนราษฎรนะครับนะครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ

ผมได้เข้าไปร่วมฟังนะครับ

ตัวแทนของพบตรนะครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าแกชื่ออะไรนะ
ก็มาชี้แจงบอกว่าเรื่องเนี่ยนะครับ
ตอนนี้มีการสั่งการไปให้กับ
โดยตัวแกเองเนี่ยนะฮะแก
แกบอกว่าแกเป็นรองผู้บัญชาการ

คุณปัญญาหรือเปล่าไม่ทราบนะ

กุมภานะ
นะครับยี่สิบแปดกุมภานะครับฟังดีๆนะคือวันศุกร์ วันศุกร์ผมก็ถามว่าอะ แล้วก็แทงเรื่องไปแล้วตอนนี้หนังสือเนี่ยไปถึงวันไหนรู้ อ่าวันศุกร์
บอกต่อหน้าเลยบอกว่าก็วันที่สองเนี่ยวันจันทร์ที่สองเนี่ยนะผมอยู่ปทศเนี่ยจนถึงเวลาสิบ
เพราะว่าตอนเที่ยงผมก็ต้องมาเข้ารายการพี่สุภาพเนี่ยนะครับตอนเที่ยงเรานัดกัน
ผมก็ออกจากนะครับห้องของเจ้าของสำนวนเนี่ยนะครับกองกำกับห้าเนี่ย
ตอนนั้นตำรวจปตสนะตัวผู้กำกับสลานของผู้กำกับห้าเนี่ยของปตสเนี่ยซึ่งรับผิดชอบจังหวัดราชบุรีเนี่ย
ยังยืนยันกับผมบอกไม่รู้เรื่อง ดูสิครับนะนี่
เอาแต่วันนี้กลับมาบอกว่ามีการนะฮะส่งเรื่องให้ปตส วันนี้ผมก็เจอตำรวจปตส.
ตำรวจปตสก็ตอบผมอ้อว่าแอมบอกว่าพี่วีระตกลงงานสำนวนเนี่ยมาถึงตอนบ่ายสามโมง ของวันที่สอง
พี่วีระกลับไปแล้ว นะสำนวนถึงพวกผม
ผมเลยเข้าใจว่าแหมนี่ถ้าผมไม่ออกรายการพี่สุภาพนะ
โอ้โหก็คงไม่มีไม่มีอะไรอะสำนวนกลับมาที่ปทศ.

เพราะว่าตอนเช้าวันที่สองนั่นน่ะนะก่อนที่ผมจะมาที่ปตศเนี่ยผมได้โทรศัพท์ไปที่ กองบัญชาการสอบสวนกลางนะ
ไปที่กองอำนวยการเจ็ดซึ่งกองอำนวยการเจ็ดเขาจะดูแลจังหวัดราชบุรี
เรื่องของราชบุรีทั้งหมดนี้ต้องมาผ่านเขาต้องที่เขา นะ
ปรากฏว่าตอนเช้าวันที่สองเนี่ยนะ ฟังดีๆนะฮะเช้าวันที่สองเนี่ยพันตำรวจตรีไพลินนะสารวัตรของกองกำกับเจ็ด
ก็ยังยืนยันกับผมว่าไม่มีเรื่องของสวนพึ่งมาเลย
แต่วันนี้นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางบอกว่าเรื่องเนี่ยอยู่ที่สอบสวนกลาง
เอาล่ะสิครับเอากลายเป็นว่าเฮ้ยตกลงนี่มันอะไร

ไม่รู้เรื่องกันเลยเหรอไงเออคุณ งานกันยังไงเออเห็นไหมเนี่ย พี่ เออ เป็น
ดูนะ เป็นไปได้ไหมคุณวีระนี่ผมคิดเอานะฟังลำดับ
ซึ่งเอาไปดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรยังไง
เอาไปดูโดยไม่โดยไม่เข้ามาที่ระบบ
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นเลยครับ
พอมีการโวยพอมีการเปิดเผยนะครับในรายการพี่สุภาพนี่แหละ

นะมันก็เลยต้องส่งคืนแล้วก็มีการเมคเรื่องอ่าเมคเรื่องยังไง
ถึงส่วนกลางเองว่าสวนพึ่งทำไม่ไหวขอให้ ปตสทำ เออ
ผมก็เลยอัดเดี๋ยวนั้นเลยบอกว่าอ้าวก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
หัสที่แล้วเนี่ยผมไปตามเรื่องที่สวนพึ่งผู้กำกับ ไม่อยู่ ไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่ไหม หลบผมเสร็จแล้วนี่รองผู้กำกับ
ภาสกรพันตำรวจโทภาสกรก็ยืนยันกับผมเองว่าเรื่องนี้
ตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหนเอออ่าแล้วถ้าผู้กำกับนี่นะยืนยันตอนนี้นะ
ว่าผู้กำกับเป็นคนทำหนังสือเองเนี่ยไม่มีการสั่งการทางวาจาของผู้
บังคับบัญชาแล้วพันตำรวจโทภาสกรทำไมตอบผมอย่างนั้น
เออ ผู้กองประดิษฐ์ทำไมตอบผมอย่างนั้นมันต้องมีคนโกหกคนหนึ่ง
คือผู้กองประดิษฐ์ก็บอกว่าสั่งมาโดยวาจาไม่มีลายลักษณ์อักษร
ถูกต้องอ่าเออคือตอนเนี้ยมันก็มีการพยายามที่ว่าเอ่อ
ภูมิกับผมเข้าใจภูมิกับแกก็ต้องแก้แก้ตัวแทนนายนะ
ผมเข้าใจแต่ผมก็ต้องจี้ให้เห็นให้ที่ประชุมเห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่า
นี่อย่างนี้เห็นไหมมันมีความไม่ชอบมาพากลเอาล่ะ
จากเรื่องนี้นะที่ตอบนะกลับไปกลับมาตอบไม่ตรงกันแล้วนะ
อ้างว่าภูมิกับสวนพึ่งเป็นคนส่งเรื่องเข้ามาเองนะ
แต่ทางรองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนของสวนพึ่งก็ยืนยันแต่วันที่
เห็นว่ามีการสั่งการทางวาจานะครับให้ให้ให้ส่งมานะ
ไม่มีเอกสารหนังสือนะครับของผู้บังคับบัญชาเอาล่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีที่ตัวแทนพบตรมาตอบในที่ประชุมวันนี้ว่า
คุณศรีวราไม่เกี่ยวข้องเลย กับเรื่องทั้งสองเนี่ย
ไม่มายุ่งเกี่ยวเลยทั้งเรื่องปารีณาและ สวนพึ่งของคุณทวีไม่เกี่ยวเลย
นะเอาล่ะผมก็เลยถามเลย
เพราะว่าพันตำรวจโทภาสกรนั่งอยู่ในห้องประชุมด้วย
ที่เขาทำถึงผู้กำกับในวันที่สี่ธันวาเนี่ยทำรายงานถึงผู้กำกับว่าเขาได้มาประชุมที่กรุงเทพที่บกปตส ตามการสั่งการของคุณศรีวราเนี่ยแล้วก็ได้พบคุณศรีวราอยู่ในที่ประชุมที่ปตสเนี่ย ครับ
วันที่สามที่คุณศรีวราเรียกทั้ง ผู้ พนักงานสอบสวนจอมบึงและพนักงานสอบสวนสวนพึ่งแล้วก็ปทศ ป่าไม้สปกไปประชุมที่ปทศกรุงเทพเนี่ย ครับ
ตกลงมันยังไงกันเพราะคุณภาสกรที่นั่งอยู่ตรงนี้คุณภาสกรก็ไปประชุมใช่ไหม

เขาพูดเฉพาะเขาเชิญเฉพาะจอมบึงเขาไม่ได้เชิญสวน

ต้องจับกันต่อหน้าต่อตายินดีนะวันนี้ผมอยู่ในห้องประชุมนะ
ถ้าผมไม่ได้อยู่ในห้องประชุมกรรมธิการกรรมธิการก็จะได้ฟังแต่เรื่องที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
ครับคุณคุณวีระ เท่าที่ฟังดูเนี่ยเรา พูดกันตรงๆเราวางใจเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ
ไม่วางใจแล้วครับวางใจได้ยังไงล่ะครับก็ดูสิครับอย่างนี้ยังแถไปแถมากันอยู่อย่างนี้แหละครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยเห็นไหมโกหกกันต่อหน้าต่อตาแถไปแถมาอย่างเงี้ย
ตอบกันไปคนละเรื่องเลยฮะนี่ดีว่าผมอยู่ในห้องประชุมกรรมธิการนะ
ไม่งั้นเนี่ยกรรมธิการทั้งห้องเขาก็ต้องเชื่อตามพวกนี้ไปหมด
เพราะเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมครับเขาไม่ได้ตามเรื่องอย่างผม
ฉะนั้นเรื่องแบบนี้หนึ่งเรายังวางใจไม่ได้
เรื่องแบบนี้ต้องมีกระบวนการตรวจสอบจากภาคประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นคุณวีระสมความคิดคุณอัจฉริยทรัพย์อะไรคุณอัจฉริยะก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ผมว่าต้องทำงานต่อเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย
มันก็จะเกิดเรื่องที่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ทำสำนวนเสร็จ
ไม่รู้จะส่งอายการได้เมื่อไหร่อายการจะส่งสารได้เมื่อไหร่
อย่าลืมนะว่าคดีแบบนี้ในอดีตเนี่ย
ใช้เวลากันเป็นสิบปีนะกว่าจะตัดสิน
แล้วตอนนี้คุณทวีอายุแปดสิบแล้วนะ
อันนี้แหละที่น่าห่วงว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ทำยังไงที่จะให้ประชาชนวางใจ
เอาล่ะพี่สุภาพไม่ต้องอะไรมากเมื่อกี้เนี่ยสดร้อนเนี่ยนะครับ
ตำรวจปทศเนี่ยนำหมายเรียกมารอที่จะยื่นให้คุณปรินา
ให้คุณปรินาออกจากห้องประชุมกรรมธิการเนี่ย
ปรากฏว่าสื่อมวลชนรู้ข่าวแห่กันขึ้นมาหลายสิบคน
ตำรวจหนีกลับเลยครับไม่กล้ายื่นนะครับดูสิครับ
ผมยังบอกเฮ้ยคุณต้องยื่นสิ
หน้าสื่อมวลชนตำรวจบอกสื่อมวลชนเยอะครับ
งั้นผมไม่ยื่นแล้วครับ
ดูสิครับนี่ต่อหน้าต่อตาผมเลยครับเนี่ยดูสิ
เอาอย่างนี้ คุณวีระทำหน้าที่ของคุณไป
ผมก็มีหน้าที่ติดตามตรวจสอบไถ่ถามกับคุณวีระเป็นระยะระยะ
เรามาร่วมกันไม่งั้นแล้วไม่ไว้วางใจจริง

ขอบคุณครับคุณวีระสมความคิดครับ ฟังดูแล้วแปลกครับ
ฉะนั้นเรื่องกระบวนการตรวจสอบเรื่องพวกนี้ต้องสำคัญ
เรื่องคดีพวกนี้ในอดีตสอนให้เรารู้ว่า
ถ้าประชาชนไม่ช่วยกันตรวจสอบ มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้
มันพลิกขาวเป็นดำดำเป็นขาวได้ทั้งนั้นแหละครับ
เอาละนี่ก็คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณโรสลินครับคุณน้ำแข็งครับ